เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าเราเสพเยอะเราก็เครียด และแม้กระทั่งเราไม่เสพแต่คนพูดรอบๆตัวก็เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่าพยายามดำเนินชีวิตกันอย่างอย่างปกติ แต่ว่าก็รับรู้ข่าวสารในสิ่งที่จำเป็นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ก็น่าจะเป็นวิธีที่เราทำได้อย่างมีความสุขที่สุดนะในช่วงเวลาตรงนี้อะเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีหลายๆคนออกมาก็ให้ช่วยเอ่อมันกระทบไปหมดอะไรเงี้ยเนาะ เราก็ยังจับจ่ายอะไรกันเหมือนเดิมค่ะ
ของช้อปปิ้งหมายถึงว่าเนาะออนไลน์อยู่บ้านก็ยังซื้ออะไรกันได้เหมือนเดิมก็ ใช้ชีวิตอย่างอย่างปกติแต่ว่าก็ดูแลตัวเองกันมากขึ้นค่ะ ก่อนหน้า นี้พี่ พี่แพนก็ไปแฟชั่นโชว์ มาถูกไหม ก่อนหน้านี้พี่แพท แฟชั่นโชว์ด้วย ค่ะใช่ค่ะแต่ว่า
แต่มันก็เหมือนมีแหล่งประกันคือว่าเมื่อกี้ที่ไอโซดินโปรมิตแล้วก็มีที่แฟนถูกไว้นิดหนึ่งนิดเดียว
ก็เลยไม่ได้ก็เลยไม่ได้มีงานตรงนั้น ค่ะ แต่มันก็ เหมือนมีแบบคนจับผิดว่ามันมีที่ไฮโซติดติดติดโควิดแล้วก็มีที่แพนอยู่ด้วยนี่คือที่เดียวหรืองานเดียวกันใช่ครับหมายถึงว่าในงานนั้นใช่ไหม คะไม่แพรไม่ได้ไปงานนั้นค่ะ
ของเราเป็นแฟชั่นโชว์ในในแบรนด์หลายๆประเทศรวมกันอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็ได้มีการยกเลิกไปก่อนหน้านั้นแล้ว
คือว่าพอดีเราก็ไม่ได้ไปงานพอดีเลยจังหวะพอดี
ใช่ก็เลยเราก็ไม่ได้ไปงานพอดีเลยแพนก็เลยเลยได้เอาชุดเขามาถ่ายแฟชั่นในสถานที่
ซึ่งตอนนั้นคนก็คือมีแต่น้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปพบท่านทูต ซึ่งก็แล้วหลังจากนั้นก็เดินทางกลับเลย

ก็เลยไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคเราได้ไปเห็นว่าเขาเขาเป็นอะไรยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คนก็น้อยลงไปมาก
ยังเห็นได้ชัดอะเนาะแต่ว่าก็ยังยังคงมีบ้าง
คิดอยู่เหมือนกันค่ะว่าถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาก็คงในเบื้องต้น
ก็คงไปไปตรวจไว้ดีกว่าค่ะ

ค่ะ ช่วงนี้มันนะเริ่มกลับมาอีกแล้วเราแบบ

คือมันก็เรียกไงดีมันไม่ใช่อะไรที่ไกลตัวอีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ย

ก็อยากให้คือดูแลตัวเองทำตัวให้แข็งแรงในเบื้องต้นก่อนอะไรเงี้ย
นะคะ แล้วก็อะไรที่เราควรทำได้อะไรเงี้ยค่ะ นอกจากป้องกันตัวเราเองแล้วก็คือนึกถึงคนอื่นด้วยอะไร

เพื่อความเพื่อความปลอดภัยของของตัวคุณเองด้วยค่ะ โอเค